นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ใครไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จะไม่รู้ว่าใจมันจะหล่นไปขนาดไหน
กุญแจรถค่ะตกลงไปในท่อแล้วตำรวจทำยังไง
งัดท่อเหรอลอกท่อเหรอไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูนะว่าตำรวจไทยน่ะทำยังไง
อนพื้นปูนแบบนี้นี่อะไรอยู่ในมือนะคะ เป็นอุปกรณ์ของตำรวจเหรอเปล่าเอาตรงตลาดนั่นแหละค่ะ ไม้แขวนเสื้อเลยคุณผู้ชม เอามายืดยืดดัดดัดๆ แล้วนี่แหละค่ะ เป็นอุปกรณ์ในการช่วยเอากุญแจรถที่ตกท่อเนี่ย
เอาขึ้นมานี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานีนะคะ
กำลังช่วยเจ้าของกุญแจรถผู้หญิงคนนี้นั่นแหละอุ้ยรถเก๋งสีขาวเนี่ย
เขาทำกุญแจหล่นลงไปเนอะ ใช่ หน้าเนี่ยติดพื้นเลยนะ
คือจอดตรงที่มันเป็นตะแกงพอดี เออพอลงจากรถเอ้า ต้องระวังค่ะ
กุญแจร่วงนี่นี่นี่นี่ ค่อย ใช่แล้วนี่ นี่กำลังเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ปุ๊บขึ้นมาได้ไหมได้ไหมได้ไหมเนี่ยแล้วเอาจริงนะตะแกงท่อมันก็เล็กเล็กอะ
คุณผู้ชมแต่ตำรวจสมาธิดีและมือนิ่งมากค่อยเอาขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหเจ้าของรถเนี่ยนะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกบอกขอบคุณคุณตำรวจมากนะ
แดดเปรี้ยงร้อนขนาดนี้คุณตำรวจลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็เกี่ยวมาให้ได้
นี่ตำรวจน่าจะแบบแม่นไอ้เกมคีบตุ๊กตาที่ตู้ เออเกี่ยวได้เก่งจริงๆนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เอาขึ้นมาได้คราวหน้าจอดรถต้องระวังหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่าจอดรถตรงท่อที่เป็นตะแกงแบบนี้ค่ะ ครับ